อีกเรื่องหนึ่งบ้างกรณีที่ไปพบศพปริศนาถูกเผาอยู่ในปั๊มร้าง

คือญาติจากชายภูมิเดินทางมาดูศพแล้ว
แล้วก็ยืนยันว่าศพนี้คือศพของลุงหนุ่ย
แต่ยังไงก็ตามค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าจะต้องรอผลการชนะสูตร

อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อเพราะว่านักปฏิบัติธรรมใช่ไหม
ที่ส่งกระแสจิตและพบว่ามีคนมาขอให้ช่วย
เป็นเหมือนวิญญาณเท้าดำไหมคุณ
แล้วบอกว่าตัวเองถูกฆ่าอยู่ในปั๊มร้างแห่งนี้
ใช่เรื่องนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชม

เพราะว่าเมื่อวานนายเจริญทรัพย์สมบัติอายุหกสิบสองปี
ที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง
ที่ตำบลบ้านขามอำเภอจตุรัสจังหวัดชายภูมิ
เดินทางมาที่สพวังกะพีที่อุตรดิษฐ์
แล้วมาพร้อมกับญาติของคนตายมีเพื่อนบ้านด้วยค่ะ

เพราะว่ารู้ข่าวแล้วไงว่าไปพบศพผู้ชายนิรนาม
โดนเผาเกรียมโดนไฟไหม้ร่างอยู่ในห้องน้ำของปั๊ม
ที่ตำบลหาดกรวดอำเภอเมืองอุตรดิษฐ
คือไปเจอศพตั้งแต่หกตุลาคม
แล้วก็ตอนญาติมา
เขาบอกว่าเขามั่นใจว่าศพที่พบนี้เป็นญาติของพวกเขา
ตำรวจก็เลยขอตรวจสอบเอกสารประจำตัวของทุกคนเลยค่ะ
แล้วก็สอบถามรายละเอียดว่าแต่ละคนทั้งห้าคน
มันมีความสัมพันธ์กับผู้เสียชีวิตยังไง
แล้วก็เอาหลักฐานต่างที่เจอในจุดที่เกิดเหตุนะคะ
ก็เอาไปตรวจสอบมันมีทั้งเรื่องรองเท้า
มีภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ไปเจอรถกระบะ

สักประมาณสี่ร้อยเมตรเอามาให้ดู
ซึ่งรถกระบะนี่แหละครับที่ทางญาติญาติกลุ่มนี้

คือเขายืนยันจำอะไรได้หลายอย่างค่ะ
รองเท้าเขาก็ยืนยันว่ารองเท้าเป็นของลุงหนุ่ย
วัยหกสิบห้าปีลุงหนุ่ยเนี่ยคือนายกิ่งเพชรชัยทิพย์
ก็เป็นคนที่ชัยภูมิค่ะ
หนุ่ยเขามีอาชีพขับรถรับจ้าง
แล้วก็อยู่คนเดียวไม่ได้มีครอบครัว
ทีนี้ตอนที่นายเจริญผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เห็นทั้งรองเท้าเห็นทั้งรถเนี่ยนะน้ำตาคลอเลย

ที่ลุงเจริญเขาไปชี้ตรงกระจกข้างหูช้างตรงนี้
จำได้เลยว่ามันชำรุดแบบนี้มาตั้งนาน
แล้วเราเคยบอกลุงหนุ่ยไปแล้วให้ลุงหนุ่ยเอาไปซ่อม
ลุงดุยบอกว่าไม่เป็นไรมันยังใช้ได้อยู่
เบาะนั่งเนี่ยมันก็จะขาดเหมือนกัน
ส่วนไอ้กันชนท้ายแล้วก็บันไดขึ้นด้านประตูทั้งสองข้าง
มันมีเหล็กที่เป็นราวเกาะบริเวณกระบะ
ก็เลยจำได้เอาฟังหน่อยละกันค่ะ

เปลี่ยนแกบอกว่ามันยังใช้ได้เนี่ยไปหาหมออะไรผมก็ไปสองคนถ้าแกบางทีไป หมอไปไหน
เบาะข้างในขาดนั้นเราก็จำ
นี่แหละฮะลุงเจริญบอกจำได้ชัด
เป็นรถของลุงหนุ่ยคนตายจริง
แล้วก็บอกว่าขับออกมาจากบ้านที่ชัยภูมิ
ตั้งแต่ยี่สิบสามกันยายนแล้วก็ติดต่อไม่ได้เลย
ซึ่งทางด้านลุงเจริญก็เชื่อนะคะว่าลุงหนุ่ยน่าจะโดนฆ่า
แล้วอาจจะโดนฆ่าจากที่อื่นเอามาเผาตรงนี้หรือเปล่า
แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมคนร้ายถึงลงมืออย่างนี้
น่าสงสารลุงแกมากเพราะว่าลุงหนุ่ยแกเป็นคนใจดี
เป็นคนใจเย็นแล้วก็เป็นที่รักของทุกคนเลยค่ะ
ส่วนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
นายสมภพชัยทิพย์แล้วก็นางกันนิกาชัยทิพย์
น้องชายแล้วก็น้องสาวของลุงหน่วยเนี่ย
ลุงหนุ่ยเนี่ยนะคะก็ไปให้ปากคำ
กับพนักงานสอบสวนสพวังกะพี
โดยทางด้านน้องสาวก็บอกค่ะ
บอกว่าตัวน้องสาวอยู่ที่ลบบุรี
ก่อนหน้านี้ลุงหนุ่ยก็ได้ขายรถกระบะ
ให้กับตัวเธอแต่ว่าก็ยังไม่ได้โอนไง
เธอก็เลยบอกว่าให้พี่ชายใช้รถต่อ
แล้วลุงหนุ่ยก็เดินทางออกจากบ้านที่ชัยภูมิ

ไปให้กับน้องสาวที่ลบบุรี
เบื้องต้นญาติก็เลยเชื่อว่าอาจจะเป็นการฆ่าตัวตายด้วยนะคะ
เพราะว่าไปเจอแกลลอนน้ำมันห้าลิตรที่มันยังไม่ได้ใช้
แล้วก็ไปเจอฟูกปูรอง
ซึ่งน้องสาวก็บอกนะคะว่าลุงหนุ่ยมีโรคประจำตัว
ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะคือจะมีใครทำอะไรด้วยหรือเปล่า
ถึงแม้ว่าญาติจะยืนยันว่ารองเท้ามันใช่

ส่วนผลการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นเนี่ยไม่เจอร่องรอยการถูกทำร้ายนะคะ
กระดูกไม่หักไม่มีร่องรอยฟกช้ำ
ซึ่งตำรวจก็จะต้องสอบสวนเรื่องนี้ต่อไปนะคะ
จะเป็นการฆ่าตัวตายหรือว่าถูกฆ่าเนี่ยนะครับ